สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณสุภัสรา สวัสดีค่ะคุณชนะ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว โอ้ยแม่
แม่แม่แม่จังหวะได้นะ
ไฟแรงมากวันจันทร์ ไฟแรงแบบอยากจะพุ่งไป
มาเจอกับพวกเราสองคนแบบนี้นะครับผมชนะและคุณสุภัสราโอ้ยวันนี้เสื้อคุณสวยนะ

คือที่ฉันมีผ้าอยู่สามชิ้นอยู่ที่บ้านนะคะก็เลยเอามาต่อกลายเป็นชุดนี้มา สวยใช่ไหม สวยสวยสวยเอางี้
นี่เป็นสิทธิ์ของคุณเลยนะคะ
หลังจากที่เขาเปิดให้รับเงินเยียวยาด้วยการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันแล้ว
คุณสังเกตไหมรถติดมากเลยเส้นแถวนี้แถวกรมการขนส่งเนี่ย
อ๋อนี่ไงครับก็คือการเยียวยาในครั้งนี้นะครับก็เป็นไปตามมติขอรมอนะ
คือพี่วินนั่นแหละ แล้วที่สำคัญคือต้องมีอายุหกสิบห้าปีขึ้นไป ใช่ค่ะ อ่า
และกลุ่มนี้เขาจะเป็นกลุ่มที่ไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบ
มาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบเพื่อรับเงินเยียวยาไปก่อนหน้านี้

กลุ่มหกสิบห้าปีขึ้นไปต้องอยู่ในพื้นที่ยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเข้มด้วยนะคะ
เขาก็ประกาศไปเมื่อสิบสองตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ครับโดยแบ่งกลุ่มการเยียวยาออกเป็นสองกลุ่มนะครับ
ก็คือผู้ขับรถแท็กซี่และวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ประกอบอาชีพใน สิบสาม จังหวัด
คือตามที่เราขึ้นกราฟิกให้ตามนี้เลยนะครับ
เช็คด้วยนะครับว่าคุณอยู่ในจังหวัดไหนเนาะ
แล้วก็จะได้รับเงินเยียวยาในอัตรา หนึ่งหมื่น บาทต่อคน
ก็คือคนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สอง เดือนนะครับ

ส่วนคนขับรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์สาธารณะ
หรือว่าพี่วินที่ประกอบอาชีพในสิบหกจังหวัดที่เหลือ

จะได้รับเงินเยียวยาอัตรา ห้าพัน บาทต่อคนค่ะ
ครับสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา
นอกจากจะต้องมีอายุหกสิบห้าปีขึ้นไปแล้วนะ
ก็คือหกสิบห้าก่อนวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมแล้วเนี่ย
รถที่ใช้ประกอบอาชีพนะอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ
ก็คือต้องชำระภาษีครบถ้วน
อีกทั้งยังต้องอยู่ในรายชื่อในฐานข้อมูลของ
กรมการขนส่งทางบกอีกด้วยครับ
วิธีลงทะเบียนเนี่ยต้องฟังเลย
ไม่งั้นไม่ได้สิทธิ์นะต้องบอกก่อนว่าทุกคน
อย่าเพิ่งไปกรมการขนส่งทางบกวันนี้
แต่ดิฉันพูดตอนบ่ายไม่รู้ทันหรือเปล่า

เอ้าแต่ยังเอาฟังกฎเกณฑ์มันเป็นแบบนี้นะคะ
หลังจากที่จองสิทธิ์ผ่านไปแล้วไง
ในมือถือเนี่ยค่ะในแอปพลิเคชัน
จากนั้นหลังจากจองสิทธิ์ในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะต้องเดินทางมาที่กรมการขนส่งทางบกเอง

หรือสำนักงานขนส่งจังหวัดภายในห้าพฤศจิกายน
หมายถึงวันนี้คุณมีเวลาตั้งแต่วันนี้
จนถึงห้าพฤศจิกายนไม่ได้หมายความว่าวันนี้วันเดียว
เพราะฉะนั้นนะครับค่อยจองสิทธิ์กันไปนะครับ
ส่วนเอกสารที่ต้องเตรียมไปลงทะเบียนนะครับก็ประกอบไปด้วย
ใบคำขอเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลือก็คือรับที่จุดลงทะเบียนนั่นแหละ
บัตรประชาชนอันนี้ทุกคนพกกันอยู่แล้วนะครับ
ใบอนุญาตขับรถสาธารณะและบัตรประจำตัวผู้ขับรถสาธารณะ

หลังจากดำเนินการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ลงทะเบียนในมือถือแล้วไปกรมการขนส่งทางบกแล้ว
รอรับได้เลย

รอรับเงินพฤศจิกายนโดยจะจ่ายเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ค่ะ

รอบแรกนะครับระหว่างวันที่แปดถึงสิบสองพฤศจิกายนนี้นะครับ
สำหรับรถจักรยานยนต์สาธารณะและรถแท็กซี่ส่วนบุคคล
รอบที่สองครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ
สำหรับรถแท็กซี่ที่สำหรับเช่าขับนะครับ
มันก็จะมีสองรอบกันแบบนี้อะเนาะ ใช่
ค่ะเอาแต่ว่าย้ำแบบนี้นะไม่ได้หมายความว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ไปได้เรื่อยจนถึงห้าพฤศจิกายนค่ะ
เป็นแก๊งทวงหนี้ขาโหดโอ้โหเรียกได้ว่าถ่ายคลิปด้วยนะ
กำลังคมคู่ลูกหนี้ชักปืนออกมาแล้วมีเสียงเนี่ย
เสียงปืนดังออกมาด้วยนะปั้งแล้วเอาคลิปนี้นะ
ส่งไปให้แม่ของลูกหนี้ดูเพื่อให้จ่ายหนี้แทนนะครับ ค่ะ
ไม่ได้ทะลึ่งพี่ เปล่าพี่ ฮะ หน้าเหรอ วิ่งหัวเลยฮะ
น่าตกอกตกใจนะ ทำกันอย่างนี้เลยเหรอ ปังปัง
เหมือนบ้านเมืองไม่มีกฎหมายอะไรเลยอะครับ น่ากลัวจัง
หนุ่มคนนี้ที่นั่งอยู่ ทั้งขู่ทั้งด่าสารพัดล่ะครับ
จับตัวมาแบบนี้ โดยมีบางจังหวัดที่ ยิงปืนขู่ด้วยนะเนี่ยเนี่ย
เสียงดังฟังชัดเลยครับ เอาเพจอีซ้อขยี้ข่าวนะครับ อืมน่ากลัว
เอาคลิปนี้มาโพสต์พร้อมกับบอกว่า
แก๊งเงินกู้ส่งคลิปมาให้แม่บอกให้ช่วยรีบนำเงิน
หาเงินมาจ่ายแทนลูกชายโดยด่วนเพราะลูกชายไปกู้เงินมาไง
ขืนชักช้าขู่เอาไว้นะบอกว่าเดี๋ยวรู้เรื่องเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เสียงปืนมันขู่ไงเดี๋ยวมันจะโป้งป้างถึงหัวนะ
ใช่แล้วล่ะครับนอกจากนี้ยังมีบทสนาทางไลน์นะครับ
แก๊งทวงหนี้เขาส่งให้กับทางแม่
ซึ่งทางฝั่งแม่บอกว่า รอเจอตำรวจเลย
อืมแบบเรื่องแบบนี้เอานี้ก็ทำถูกเหมือนกันนะ
ก็ต้องไปฟ้องคุณตำรวจนะครับส่วนทางแก๊งทวงหนี้
พูดกลับมาบอกว่า ลัวตายล่ะ จ่ายเงินนะจ่ายเงิน ว่าก เอ้า
นี่แต่ผมไม่กล้าพูดมันเป็นคำหยาบคายด้วยนะ
เขาพูดขู่อีกนะว่าระวังลูกหลานให้ดีแล้วกัน
อันนี้คือเป็นห่วงเหรอบอกให้ระวังให้ดี
เหมือนระวังสุขภาพมันมันคำคมคู่
คือเขาว่ากันว่าเป็นเรื่องของการไปกู้เงินผ่านแอปเงินกู้
ช่วงนี้กำลังฮิตเลยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ

คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียใช่ไหม
อีซ้อขยี้ข่าวใช่ไหมคะ หลายคนเห็นคลิปนี้แล้ววิพากษ์วิจารณ์ค่ะแบ่งเป็นสองฝั่งแบบนี้ ครับ
ฝั่งแรกทำเกินไปนะตำรวจต้องรีบไปจัดการแต่ว่าจะจับได้หรือเปล่าล่ะ
บางคนบอกว่าแม่คงแก่มากเลยแล้วเนี่ยแล้วแกจะไปหาเงินที่ไหนมาใช้คืนให้
สงสารแม่นะถ้าพูดในมุมนี้นะ
ส่วนบางคนเห็นต่างบอกว่าพวกเหนียวหนี้สมควรเจอ
ตอนกู้เขาไม่ได้เอาปืนมาเจาะหัวแบบนี้นะเขาจะบอกว่าต้องคืนยังไงใช้ยังไง
ตอนนั้นก็เห็นครับหมด ขณะที่บางคนบอกว่าปืนที่ยิงน่าจะเป็นแบล็งกัน
ยังไงอะแบงค์กัน อ๋อเหรอ น่าจะเป็นปืนคล้ายบีบีกัน
แต่ยังไงเราก็มีกันและกัน ใช่ เออกันและกันก็ปืนและปืน
ไม่ใช่กันอย่างนั้นสิแต่มีปืนเนี่ยมันอันตราย
ก็น่ากลัวเนอะคงไม่มีความห่วงใยกันหรอก
แต่เขาบอกว่ายิงเข้ากำแพงแต่มันก็ยังเป็นการข่มขู่อยู่ดีล่ะคุณ
จริงครับเอาเรื่องของการทวงหนี้เขามีกฎหมายกำหนดไว้อยู่
รวมไปถึงเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินกันด้วย ใช่
เอาล่ะจะมาทวงกันแบบนี้ไม่ได้มันผิดกฎหมายและที่สำคัญ
มันจะไม่ได้เงินคืนมันจะได้คดีความกลับไป
คุณผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกู้เงินดอกเบี้ยโหด
และยังมาเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายอีกจริงครับโอ้ยเอาระมัดระวัง
เจอเหตุการณ์แบบนี้แจ้งคุณตำรวจไว้ก่อนเลยนะคะ
เรื่องต่อไปค่ะใช้คำว่ามุนอับหับ

ผมผมฟังไม่เข้าใจคุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่รู้คุณช่วยแปลทีมันคืออะไร
ชุนละมุนกันจนเละเทะซะทีเดียวเลยประมาณนี้นะคะ
ที่พูดแบบนี้เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านเกิดดิฉันค่ะ
อุบลราชธานีเป็นอุบัติเหตุระหว่างรถเก๋งกับรถจักรยานยนต์นะคะ
คนขี่และคนซ้อนรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาเสียชีวิตทีนี้เพื่อนทั้งสองฝั่งมาเจอกัน ชุลมุนเลยค่ะ
โอ้มันชุนละมุนอย่างที่คุณบอกจริง

มุนอภัพคือมันชุนละมุนมากเลยใช่ไหม

ดูไม่ออกเลยตุ๊บตับตุ๊บตับแบบนี้
จุดนี้คือจุดกลับรถหน้าสวนวนารมค่ะ

ที่ผ่านมานะคะระหว่างที่ตำรวจกำลังตรวจที่เกิดเหตุอยู่เป็นลักษณะอุบัติเหตุนะคะ
รถจักรยานยนต์ชนกับรถเก๋ง
สภาพทั้งสองคันเขาก็พังยับเยินนั่นแหละ
คนขี่และคนซ้อนรถจักรยานยนต์เสียชีวิตทั้งคู่

ใช่ค่ะกลุ่มเพื่อนของผู้ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
มาถึงจุดเกิดเหตุเลยมามีปากเสียงกับกลุ่มเพื่อนของรถเก๋งคู่กรณี
พูดกันไปพูดกันมาไม่เข้าหูกันค่ะ
ทำให้กลุ่มเพื่อนของผู้เสียชีวิตเขาไม่พอใจ
เพราะเหมือนไปพูดไม่ให้เกียรติคนตายค่ะ
ก็เลยเกิดการชกต่อยกันคนขับรถเก๋งต้องกระโดดขึ้นรถหนีไปเลย

อย่างนั้นนะครับทางตำรวจนะครับก็สอบสวนนาย
ธิรวัตรคุ้มครองอายุยี่สิบหกปีคนขับรถเก่งนั่นแหละ
ก็ให้การเบื้องต้นนะครับว่าหลังเลิกงานก็แวะทานข้าวกับเพื่อน
ค่ะ พอมาถึงที่เกิดเหตุเห็นรถจักรยานยนต์คู่กรณีเนี่ย
ขี่ย้อนสอนมาเขาว่าอย่างนั้นนะ
เขาเนี่ยคิดว่ารถจักรยานยนต์จะจอดแต่สุดท้ายกลับตัดหน้ารถของตัวเขา
อย่างกระชั้นชิดทำให้เบรกไม่ทัน
ประสานงานกันอย่างแรงทำให้คนขับและคนซ้อน
รถจักรยานยนต์เนี่ยกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางและเสียชีวิตครับ
เขาออกมาเขายูเทิร์นออกมาผมมาทางตรงนะ
แต่เขาออกมาเลยนะครับ แบบว่าผมก็หักหลบออกมาเบี่ยงออกมาแล้ว
แต่เขาก็ออกมาอีก เขามาสองมีผู้หญิงผู้หนึ่งมั้ง เขามากันจักคน
กับผู้ชายอีกผู้หนึ่ง ผมมากับหมู่ผมนี่ เออแล้วตัวเขามาจากคน อ๋อ
คนขับเขาว่าลักษณะอย่างนั้นนะแต่ดูท่าทางแปลกอยู่นะ
ยังไงต่อนะคุณสุภาษาคือ อย่างนี้ค่ะเอาพูดถึงสถานที่ก่อนนี้

เนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เพราะว่ามักจะมีรถจักรยานยนต์ย้อนสอน
ส่วนเรื่องคดีค่ะตำรวจสพเมืองอุบลควบคุมตัว
คนเมื่อสักครู่นี้คนขับรถเก๋งไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
อ่าเป็นไงบ้าง หนึ่งร้อยหกสิบสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แบบนี้เมาแล้วดื่มดื่มแล้วขับรถ
ใช่เกินไปสามเท่านะคะแต่ก็ต้องปล่อยตัวกลับไป
แล้วก็เรียกตัวมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาเมาแล้วขับและขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
อ่าก็เกิดความสูญเสียเนอะ
งี้แล้วกันนะครับไปดูทางฝั่งผู้สูญเสียกันหน่อยนะฮะ
ขับรถจักรยานยนต์เนี่ยไปบำเพ็ญกุศลที่อำเภอพิบูรมังสาหารนะครับ
เหลืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีก็ท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติทั้ง
สองฝ่ายครับ ส่วนความคืบหน้าคดีล่าสุดค่ะสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุบลนำตัวนายธีรวัตรคนขับรถเก๋ง
เอามามาอีกรอบมาสอบปากคำเพิ่มเติมแจ้งข้อกล่าวหาเลยค่ะวันนี้
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเมาแล้วขับ
นำรถที่ไม่ได้เสียภาษีมาใช้ ไม่จัดทำพรบเออซึ่งนายธีรวัตร
รับสารภาพทั้งหมดนะคะส่วนไอ้คดีที่เกี่ยวกับวัยรุ่นฝั่งผู้ตาย
กว่าสิบคนมาทำร้ายเนี่ยยังไม่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์
ดำเนินคดีแต่อย่างใดก็คือเพื่อนฝั่งรถเก๋งยังไม่มีใครแจ้งความค่ะ
ครับนายธีรวัตรนะครับคนขับรถเก่งนั่นแหละก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราว่า
ตัวเองก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เกิด
อยากจะขอโทษกับญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนครับ อืม ความเสียใจเนี่ย
พูดหลังจากเกิดเหตุเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้ผลอะไรสักเท่าไหร่นะ
ดีกว่านะคะก็คือการไม่เมาแล้วขับดีกว่า จริงครับ
มากันที่เรื่องนี้บ้างนะครับผู้ชายคนหนึ่งฮะถือขวานนะครับ
เดินเข้าไปในร้านขายของชำคนเขาก็แตกตื่น
ก็ไปตามตำรวจมาช่วยจับดูสิครับว่าจับได้หรือเปล่าครับ

ตัวเนี่ย ล็อกตัวแล้วมัน
มันคือบ้านมาตรง

โหนี่นึกว่าพระเอกเอ็มวี
โหยพระเอกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพระเอกเพลงอะไรน่ากลัว วันนั้นฝนตก
ไหลลงที่กันศาสตร์ เธอคิดถึงฉันบ้างฉันเลยถือขวานมา

แล้วถือกระเป๋าเป็นโอ้โหสมัยนั้นก็อะไร เอ เอฟ อะโดนออกจากบ้านอะ
เดี๋ยวแต่ดิฉันนึกถึงฉากหนังฆาตกรรมนะแบบนี้นะ
แต่แบบนี้ก็ดูน่ากลัวสรุปสุดท้ายคือเป็นคนสติไม่ดีครับ
เขาเดินมาที่ร้านขายของชำใกล้แยกสาวเกษตรหมู่ที่เก้า
ตำบลควนขนุนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงฮะ
เนี่ยฮะเจ้าของร้านขายของชำเขาโทรไปแจ้งตำรวจ เอางี้ตำรวจก็มาแล้ว ค่ะ
มาระงับเหตุก่อนชายคนดังกล่าวพอเห็นตำรวจแล้ว
ก็ท่าทางดูก็ยังเป็นอย่างนี้ยังคุยก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่เขาไม่ได้ไปทำแบบว่าอาการที่แบบรุนแรงมากกว่านี้ไง
เหมือนกับว่าทางตำรวจเองเนี่ยก็เตรียมอุปกรณ์มานะ
คุณเห็นไหมก็เตรียมมาครบคันเหมือนกัน ใช่ค่ะ
แต่สักพักหนึ่งเหมือนว่าชายคนนั้นลากกระเป๋าแล้วก็เดินหายไปท่ามกลางสายฝน
ก็สรุปวันนั้นตำรวจไม่ได้จับตัวไปครับ ก็มาจอดรถแค่เนี้ยเนี่ย
เข้ามาคุยกับเจ้าของร้านไม่ได้จับกลุ่มเขานะ
แต่ตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าตำรวจทำไมไม่จับเรา เออ
จับสักหน่อยเป็นไรแล้วถ้าจะถือขวานเดินขนาดเนี้ย
กลัวกันมากค่ะตอนนี้ สอบถามเจ้าของร้านเจ้าของร้านทราบว่าที่นี่เนี่ยครับ
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ขวานฟ้าเนี่ยในขวานฟ้าเนี่ย
เดินถือขวานสัปดาห์ที่แล้วมาเหมือนกันแต่ครั้งนั้นเป็นมีด
ครั้งนั้นถือมีดมา มาที่ร้านแล้วก็เดินออกไปแบบเนี้ย อุ้ย
และช่วงนั้นเดินวนไปวนมาพูดจากคนเดียวเจ้าของร้านตั้งข้อสังเกต
มันเดินถือคว้านข้ามมาเลย มาเรื่อย แล้วถือ

ประชาชนนะครับในพื้นที่อำเภอควนขนุนนะ

พบเห็นนะ คุณผู้ชม
คนที่เขาถือขวานลักษณะแบบนี้
แล้วก็มีเดินลากกระเป๋าอย่างนี้ไปด้วยเนี่ย

ผมยาวอย่างนี้แต่ผมไม่แน่ใจนะ
ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อหรือยังแต่ลักษณะอย่างนี้
แจ้งไปที่ตำรวจเลยเพราะตำรวจเขาพูดอย่างนี้จริงๆนะว่าให้แจ้งมาเดี๋ยวจะไป ตามตัวมาก่อนเดี๋ยวจะมาดูซิว่าลักษณะท่าทางเขาเป็นอย่างไร อืม
แล้วตำรวจวันนี้วันที่เกิดเหตุใช้คำว่าตามตัวจริงนะ
ไม่ได้จับเลยตามอย่างเดียวเลยตามดูอย่างเดียวเลย
ดูหน่อยละกันเดี๋ยวมันน่ากลัวนะเอาเรายังคงให้กำลังใจนะคะ
สำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมหลายคนน้ำยังไม่ลดเลยนะคะเป็นห่วงจริงนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่อ่างทองค่ะเขาบอกว่าตอนเนี้ยน้ำล้อมบ้านนึกว่าอาศัยอยู่ในอควาเรียม เฮ้ย
เขาบอกขนาดนี้เลยแล้วเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนมากออกนอกบ้านไม่ได้ไง
ก็เลยไปขอเจ้าหน้าที่ขอไม้ไผ่หน่อยมาทำทางเดินออกหน้าบ้าน
ได้มาทั้งหมดกี่อันแล้วเขาบ่นว่าอะไรบ้างดูคลิปค่ะ
ก็ไปขอ ทางนู้นมีผู้หญิงรับเรื่องอยู่คนหนึ่งเขาพูด
เดียวแม่นู่นยันนู่นนู่นนะดาวถ่ายไปที่ในบ้านแล้วนะ
ทำความสะพานเท่าไหร่ ขออะไรก็ยากแล้วเหมือนขอเสียงกูเลย เนี่ยอะให้ไม้ไผ่มาเก้าลำมึงว่าพอไหมหันมาเนี่ย เวลาไปเนี่ยบ้านบ้านคนใหญ่คนโตนะบ้านคนที่ให้เสียงให้คะแนนเสียงมึงเยอะๆนะสมมติหัวคะแนนมึงนะ มึงให้ทีละห้าสิบลำ บ้านกู
ให้เก้าลำกูไม่เอาแล้วไม่เป็นไรกูผิดเองที่เลือกพวกมึงมา โอ้โหมาเต็มมาเต็ม อุ้ยได้ไปหลายประโยค
เหมือนกันนะทั้งคลิปเนี่ยคุณค่ะเอาเอาพี่คนนี้เขาชื่อ

โค้กพี่โค้กขออภัยพี่โค้กพี่โค้กหนูพูดชื่อพี่ผิดพี่อ่านคลิปด่าหนู หนูกลัวแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โค้กเข้าใจอยู่เข้าใจนะพี่โค้กแกอยู่ที่ไหน
หลังบ้านเนี่ยถูกน้ำท่วมประมาณหัวเข่าได้เห็นคุณผู้ชมเห็นไหมที่เขายืน
เขาบอกว่าหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่เนี่ยแจกไม้ไผ่เพื่อให้คนทำทางเข้าบ้าน
เขาก็เลยบอกแม่แม่ไปขอไม้ดิเจ้าหน้าที่เขาแจกเจอเจ้าหน้าที่คนหนึ่งค่ะเป็นผู้หญิง
แม่บอกว่าพูดไม่ดีกับแม่เลยอะ
แล้วบอกว่าเห็นเขาขอบ้างก็เลยขอเหรอ
โดยไม่ดูเลยว่าบ้านเขาน้ำท่วมไม่ได้หมายความว่ามาขอแบบไม่มีเหตุผล
เขาบอกว่าบ้านเขาเหมือนอะไรนะอควาเรียมอุ้ย
ทำเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บบัตรเข้าดูเลยไหมล่ะ

มันจะมีอะไรแถวนี้ปลาหมอปลาช่อนเหรอหรือยังไง เออนั่นไง
พี่เขาก็แบบว่าอัดอั้นตันใจอะเนาะก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเสียงที่แบบว่า
ขอบอกหน่อยแล้วกันว่าเขาน่ะเดือดร้อนจริงเอางี้ละกัน
เขาบอกว่าขอไม้ไผ่ใช่ไหมล่ะ ได้มาแค่เก้าลำเองแล้วแกก็มายืนตรงเนี้ย
มายืนทำอะไร มายืนดู ยืนดูระดับน้ำ
แล้วก็บนไปคือคนเขาแบบเดือดร้อนอะเนาะ
ผู้นำท้องถิ่น และผู้ ที่มีอำนาจที่สามารถดูแล เอาเอาให้ถึงเอาให้ถึง
เกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วม ภายในพื้นที่ตรงนี้ ยังไงนะ ค่ะ
คือช่วยเหลือเขาหน่อย เพราะ เขาอึดอัดจริง ๆนะ แล้วตอน นี้ผมว่าหลายๆพื้นที่ก็ยังได้รับ เออช่วยหน่อยสิเออ โอ้
เรียกว่าอิทธิพลของของน้ำท่วมอยู่นะแล้ว ก็ได้รับประสบภัยนะครับยังไงก็ต้องช่วยๆกันจริงๆใช่ ค่ะ
เพราะตอนนี้ถึงแม้ว่าน้ำระดับน้ำมันอาจจะลดลงแล้วแต่มันมีน้ำท่วมขังไง อันนี้น่า เห็นใจ มันยังคงขังเนี่ ยเนี่ย
ช่วงเข่านี่ช่วงน่ารำคาญเลยคุณค่ะโอ้เอาช่วยเขาหน่อยแล้วกันนะคะหน่วยงานในพื้นที่นะคะ
คลิปนี้ก็โด่งดังคุณสุภาษารา โอ้โหเรียกว่าเล่นเรื่องนี้มาตั้งแต่เช้าแล้วนะ คลิปอะไรคะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยคือมีผู้หญิงคนหนึ่งโอ้โหขับรถมอเตอร์ไซค์มา
เจอหมาเนี่ยนะฮะเหมือนกับว่าไล่
ไล่งับถ้าภาษาชาวบ้านไล่ขับไล่ขับมาเอ เออ อไล่ขับไล่ขับ
เธอก็อัดคลิประบายเลยบอกว่าโอ๊ยมันกัดไม่ได้กัดขาอย่างเดียวนะ
มันกัดของรักของสงวนเธอด้วย
แต่ปัญหามันเกิดเพราะเจ้าของบ้านเขาก็ออกมาเล่นถือมีดออกมาด้วย

กัดแง้มเข้ามานี่ หมาจะกัด หมาจะกัดไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนูด่าหมาอยู่บนถนนหมาจะกัดหนู นะหนูไม่ หมาจะกัดมึงมึง

ผู้หญิงคนนี้เขาขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วเจอสุนัขไล่มาไง

แต่มันกัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ดิฉันอยากให้ทางไทยรัฐทางทางทีมข่าวทำทำแอนิเมชันให้ฉันดิฉันดูหน่อยว่ามันกัดเข้าทางไหนเหมือนกันนะ
โอ้โหมันก็ช่างได้เลือกจะกัดนะ

อย่างนี้แต่เธอพูดไปพูดมานี่
คนนี้คุณลุงคนนี้เป็นเจ้าของหมา

แต่ลักษณะของการออกมาเนี่ย
คือถือแบบบางสิ่งบางอย่างมาเห็นแล้วน่ากลัว
น่ากลัวนะมันยาวนะมันน่ากลัวนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยวัดโบดการร้องค่ะ
ที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองนครนายก

สอบถามทั้งสองฝ่ายในคลิปว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เอาถามฝ่ายคนที่ถูกหมากัดก่อนนะคะ

ชื่อว่านางสาววรพรศรีเพียงจันทร์สามสิบเก้าปีค่ะ
เธอบอกว่าก็ไปตลาดทุกครั้งผ่านหน้าว่าบ้านลุงเนี่ยตลอด

ขี่รถผ่านเจ้าหมาที่ลุงเลี้ยงไว้

แต่ครั้งที่รุนแรงคือมันกระจนใส่จนเกือบรถล้ม

เรียกเราถามว่าวันนั้นมึงด่าหมาด่าหมาเกินไป
เราก็เลยตามคลิปเลยเราก็บอกว่าด่าเกินไปยังไง
เออซึ่งหมาจะกัดหนู
เราก็แบบใส่อารมณ์รุนแรงเพราะอย่างหนึ่งที่เราถ่ายคลิปไว้ลุงถือมีด
เรากลัวแกว่าอารมณ์แกจะเป็นยังไงเราไม่รู้
เสร็จแล้วลุงบอกว่ามึงกูกูก็รู้แล้วมึงด่าเกินไป
จะด่าเกินไปได้ไงหนูด่าหมาถ้าตีหมาเราก็ผิดอีก
เพราะว่ากฎหมายคือคุ้มครองหมาแต่ไม่คุ้มครองคนกับหมา

เสร็จแล้วเราก็บอกเราด่าหมาเขาบอกมึงด่าเกินไปมีอะไรให้มาบอกกู
เราบอกว่าเราคุณพร้อมรับผิดชอบแต่เราไม่ต้องการความรับผิดชอบจากลุง
เราอยากให้ลุงอะใส่ใจเรื่องหมาซึ่งหมามันดุในคลิปก็คือเราด่า
อย่างแรกนะเธอยืนยันก่อนนะไอ้ คลิปต่าง ที่เธออัดลงไปเนี่ย อันนี้คือก็คือจาก จากที่คุย
มันระบายความในใจเนี่ยเธอไม่ได้อยากได้เงินนะ
แค่ต้องการ ความ ปลอดภัยเพราะเธอต้อง ขับ รถสัญจมาหลายครั้งซึ่ง แล้วเราก็บอกว่า
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
คือเรื่องของเรื่องพอวันนั้นบ่นไปเยอะก็เหมือนกับทะเลาะกับคุณลุง
ลุงก็ออกมาก็เหมือนกับว่าเหลืออดเหมือนกันก็บอกว่าอย่าให้เจออีกนะ
อะไรประมาณนี้เหมือนพูดขู่ไว้
ส่วนเรื่องของการรับผิดชอบถ้าสมมุติว่าโดนกัด
ลุงบอกว่าเดี๋ยวรับผิดชอบเองเดี๋ยวให้เลยวันละสองร้อย
แต่ตัวผู้หญิงเขาบอกว่าวันหนึ่งหนูหาได้ตั้งเป็นพันนะ
วันละพันสองพันลุงมาให้หนูสองร้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้คุ้มค่ากันหรอก
แล้วหนูก็ไม่ได้อยากจะโดนหมากัดด้วย
เอ้าฟังฝั่งของผู้หญิงเราฟังไปแล้วมาฟังฝั่งคุณลุงบ้าง
คุณลุงคนนี้เนี่ยค่ะอายุเจ็ดสิบปีค่ะคุณลุงบอกว่า
ไม่เห็นหรอกตอนที่บอกหมาไปกัดเขาเนี่ยอืม
แต่ลุงก็บอกว่าถ้าอะไรมันจะเกิดขึ้นถ้าได้รับความเดือดร้อนจากหมา
พร้อมรับผิดชอบฟังเสียงคุณลุงค่ะ
มาโวยวายหน้าบ้าน แล้วก็ออกมา ครับ มันก็มาถามจะมาถามมันมันก็ขี่รถไปแต่มันโวยายมันด่ามาก
อยู่หลายวันอยู่นานไม่ใช่ว่าหลายวันครับ
เราก็พยายามจะเจอมันจะเรียกมันว่าเออมึงมาด่าอะไรมันไม่ถูกต้องนะ
อืม มีอะไรของกูรับผิดชอบ ครับ หมาเราทำความเดือดร้อนให้ใคร
เราต้องรับผิดชอบ ถึงหมาจะนี่หมานี่ใครไม่รู้ข้ามมาปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้
สามวันลุงถึงได้เอาเข้าบ้าน คือในภาพเหตุการณ์หลายคนเขาเป็นกังวล
เพราะวันที่ลุงออกมาในคลิปนั้นน่ะถือมีดมาด้วย แต่ลุงบอกว่าลุง มันน่ากลัว
เอามีดมาไม่ได้จะมาทำร้ายใครค่ะมีดอะตอนนั้นลุงกำลังทำรอกปลาอยู่
มันเลยติดไม้ติดมือออกมาด้วยเท่านั้นเอง
ไม่ได้เอามีดมาขู่ใคร แต่ผมก็บอกไว้นะว่าเออถ้าเอาออกมาอย่างเงี้ยมันน่ากลัวยังไงรู้ไหม ค่ะ
กลัวผ้าถุงมันจะหลุดอะสิ เอาไม่ได้กลัวมีดหรอกเหรอคะ
ตกใจหมดผ้าถุงหลุด ผูกให้ดีเอางี้ละกัน
เรื่องของเพื่อนบ้านนะคุณสุภาษาเนอะ ใช่เพื่อนบ้านเนี่ย
ผู้หญิงเขาก็ย้ำว่ามันเป็นเส้นทางที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปตลาดทุกวัน
ลองพูดคุยกัน เนาะเจรจากันดีอย่าใช้น้ำเสียงที่มันรุนแรง
งั้นมันจะไปกันใหญ่ ใช่เอาเก็บหมาหรือว่ายังไงทำรั้วอะไรก็ว่าไป
ครับมาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับให้ไปดูคลิปกันก่อนเลยดีกว่าครับ
เอาล่ะแล้วสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
นั่นช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราสองคนได้เหมือนเดิมนะครับเราจะอ่านกันอยู่นะครับ
มากันที่เรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าสะเทือนวงการผ้าเหลืองจริง

คือเรื่องของเรื่องนะครับตำรวจเนี่ยไปรวบพระองค์หนึ่งได้พารีสอร์ทโรงแรมเลย

ใช่พาศรีกาเข้าโรงแรมรีสอร์ทเปิดประตูออกมาบอกกับคุณตำรวจว่าเฮ้ยนี่มันออกพรรษาแล้วจะไปไหนก็ได้
ปิดประตูก่อนใส่ผ้าให้เรียบร้อยแล้วค่อยออกมาเนอะ
นี่คือพระอารมณ์หรือว่านายอารมณ์แสนเพศอายุห้าสิบสามปีให้ผมพูดอีกทีไหม
พระอารมณ์ ถ้าเรียกเป็นชื่อคนธรรมดาก็นายอารมณ์แสนเพศ

อายุห้าสิบสามปีเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ถูกตำรวจสพน้ำพองและฝ่ายปกครองนะบุกเคาะถึงประตูห้องพัก
ก็คือรีสอร์ทม่านรูดแห่งนี้ ค่ะ
ทำไมต้องไปอะก็พระเล่นพาศรีกา อายุอนาก็ประมาณสักสี่สิบมานอนอยู่ด้วยกันภายในห้องพักแบบนี้
มันผิดไม่ได้ พอเปิดประตูออกมาก็อย่างที่เห็นโอ้ใส่เสื้อผ้าก่อน
ดูสีหน้าท่าทางของพระอารมณ์ ดูไม่สำนึกอะไรเลย
นายอารมณ์แล้วกันพูดอย่างนี้แล้วกันเพราะตอนนี้เป็นบุคคลทั่วไปปกติแล้ว
นายอารมณ์ยอมรับว่าบวชเป็นพระอยู่จริง
แต่เขาสงสัยว่าใครกันนะ

ก็เขาบอกว่านี่มันออกพรรษาแล้ว

คือว่าสิคือเขา

ไปศึกละ

ได้กฐินนี่สิบ่ได้บุญ แม่นบ่ อ๋อ

มีคนแจ้งมาบ่นี่ มันมันมันบ่มี

ถ้าบ่ได้รับความเป็นธรรมก็ไปไปเว้ากันเรื่องอยู่ บ่มีปัญหาบ่มีปัญหาเนาะ ได้

มันบ่อยู่ใน คือ
ท่านจะไปจำวัดที่ไหนอันนี้ก็เข้าใจได้
ท่านจะไปปฏิบัติธรรมที่ไหนก็เข้าใจได้
แต่ท่านจะมาปฏิบัติแบบนี้มันไม่ได้

อาวาส นะคุณอารมณ์ผมขออนุญาตใช้คุณ

เอางี้ไปโรงพักเลยดีกว่า อ้าวตำรวจควบคุมตัว
นายอารมณ์ไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพน้ำพอง
ก็ต้องทำหลายกระบวนการนะนะ

แจ้งข้อหาเพิ่มเติมเลยเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะและมีสารเสพติดในร่างกาย
ส่วนทางสงฆ์ขาดการเป็นพระแบบออโตเมติก

แบบไม่ต้องศึกเลยเพราะว่าเสพเมถุนปราชิกไปโดยปริยายค่ะ
คือเจ้าอาวาสท่านก็มาในเมื่อท่านเจ้าวาดท่านเป็นคนแจ้งเอง
ใช่ไหมล่ะท่านก็ต้องมาเองมาที่โรงพักแล้วก็เล่าว่า
นายอารมณ์เนี่ยมาบวชก่อนเข้าพรรษาและครองสมณเพศจนครบพรรษา
แต่อย่างนี้ตลอดที่บวชมีนิสัยเจ้าเล่ชอบกอโอ
แถมชอบดื่มแอลกอฮอล์
แล้วที่สำคัญในวันนั้นคือทางวัดก็เตรียมรับกระถิ่นอยู่แล้วแต่พระอารมณ์ไม่รู้อารมณ์ไหน
ขอตัวออกมาให้คนขับรถที่วัดมาส่งที่รีสอร์ทแห่งนี้
สุดท้ายก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับจับได้ว่ามาเสพเมถุนนะ
นายอารมณ์ก็ต้องมีอารมณ์อะไรสักอย่างนะถึงออกมาจากวัดนะนะ
ก็ไม่รู้ล่ะไอ้เรื่องนั้นก็ว่ากันไปถ้าเป็นบุคคลทั่วไปปกติก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
แต่เป็นพระทำไม่ได้ครับ ค่ะ อ้าวทีนี้ เป็นเรื่องน่า
เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์ดูให้แบบว่าสนุกสนาน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ดูเรื่องน่ารักกันบ้างดีกว่า
ติดตามเลยนะครับในช่วงของสบัดข่าวเด็ก สบัดข่าวเด็ก

มาดูเรื่องราวของเด็กน้องหนูที่น่ารักกันบ้าง อะ ค่ะ
ชื่อที่แม่ตั้งให้มันทำให้เขาอยู่ยากอยู่ลำบาก
ยังไงทำไมอะทำไมไปลองฟังเหตุผลหน่อยฮะ
อะไรนะ อยากเปลี่ยนชื่อใหม่ ทำไมลูก
ยาวนั่นชื่อหนูยาว

ไม่อดทนอดทนแล้วอยากเปลี่ยนชื่อไหม ไอ้นี่มันยาว อะไร
เปลี่ยน

อยจี้ คือ

เป็นมงคลของพ่อแม่เอาให้มาก็ว่ากันไป
แต่ผมก็เข้าใจน้องเขา

ถ้าอย่างคุณเนี่ยชนะชนะมาเล่นด้วยกัน

เออนัทภูมินนัทภูมินอย่างนี้เหรอ?

ใช่แต่ก็ไม่ได้ยาวอะไรมาก
เดี๋ยวเรียกไปสักพักเดี๋ยวก็ชินหนู ใช่ไหมล่ะ เออ ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวก็ชินนะลูกนะ น่ารัก
ก่อนผมก็อยากให้พ่อผมเปลี่ยนชื่อผมเหมือนกัน คีนูรีฟ อ่าอยากเป็นเป็นไร มีหน้าเหรอพ่อไม่เปลี่ยนให้เออดูหน้าแล้วไม่น่าชื่อคีนูรีฟ อ้าวไปดูความน่ารักของสาวน้อยคนนี้ค่ะน้องบอกว่าพ่อกับแม่จ๋าหนูอร่อยจังเลยพ่อกับแม่บอกว่ากินเยอะๆเข้าไปนะลูกนะหนูกำลังผอมเลยหนูผอมแล้วลูกดูหน่อย เฮ้ย ทำไมผอม
จังเลยเดี๋ยวนี้ ฮะ ไหนดูดิ ซี่โครงก็ขึ้นเป็นซิกๆเลยเนี่ย โอ้โห ไหนดูดิมีโอ้โหไหปลาร้าก็ขึ้นมาเป็น เส้นๆเลยโอ้ตายแล้วผอมเลยใครเลี้ยงลูกอย่างนี้วะ ตายเลยอย่างนี้ผอมเอากินเยอะ
ตักใหม่ตักกินใหม่แล้ว กินเยอะๆจะได้อ้วนผอมเห็นแต่ซี่โครงแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นแต่ซี่โครงแล้วเนี่ย คุณขาคุณเห็นซี่โครงน้องเขาไหมคะ คุณเห็นไหมคุณช่วยชี้
คุณคุณตีความของรูปร่างยังไง มันดูผิดเพี้ยนไปหมดเลย
เอาแต่อย่างนี้กินเยอะแหละดีหนูเว้ย

เด็กก็ต้องการพลังต้องการสารอาหารให้เติบโต
พัฒนาสมองต้องกินเยอะลูก
ไปคิดมากเรื่องรูปร่างเดี๋ยวมาปรับเปลี่ยนได้ตอนโต

คุณสามีบอกคำเดียวว่า

สรุปแล้วมันอะไรกันนักหนา
ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดได้

เป็นเบรกที่จะเล่าถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของคู่สามีภรรยา
มันเป็นเรื่องธรรมดาสามีภรรยาภรรยา
มีทั้งสุขและทุกข์

คุณภรรยาเขาให้สิ่งนี้กับสามี

ถ้าหนาเด้อสิบอกให้เด้อเฟิร์นไปเอาปูนมาโอบขี้ทะเล

ก็เอายาฆ่าหญ้าน่ะเอามาใส่เลย

โอ้ย
ขนรักแร้หรือว่าย่าคาแล้วเนี่ยฮะ

คุณก็พูดเกินไปมันขนาดนั้นเลยเหรอคะ

ปล่อยทิ้งไว้ค่ะ

เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยคลิปกัน

สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ